คืบหน้าไปถึงไหนท่าน นายกได้คุยกับ ได้คุยกับ พลัง ประชารัฐ ไหมคะ ดำเนิน การอยู่นะจ๊ะ ท่านได้มีส่วนพิจารณาด้วยไหมคะท่านนายก ท่านได้มีส่วนพิจารณาด้วยไหมคะ ร่วมพิจารณาอะไรนะ ร่วมพิจารณาตั้งรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐนะคะท่านมีส่วน
อุ้ยสะดุด